ช่วงนี้อากาศเย็นในหลายพื้นที่นะคะ ภาคเหนือภาคอีสานเริ่มเย็นแล้ว
สิงสาราสัตว์ก็เย็นไปด้วยไม่ใช่เฉพาะคนนะ

ใช่งูเขาก็หาที่อุ่น
เขาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะเขาไม่คุ้นเคยเหรอ

ที่เห็นบ่อยก็คือเครื่องยนต์
นี่มีอีกแล้วที่จังหวัดกาลสินนะคะ
มีงูเห่าไปหลบอยู่ในเครื่องยนต์ค่ะ
คือเจ้าของรถเขาเปิดฝากระโปรงดู
จะเติมน้ำเติมอะไรในหม้อน้ำปรากฏว่าได้ยินเสียงขู่
แล้วมันไม่ใช่งูเหลือมงูหลามที่เราเห็นบ่อย

งูเห่าไง โอ้โหเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปช่วยนะคะ ว้าย
นี่คือที่บริเวณบ้านคำบรตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองกาลสิน
เจ้าของรถบอกว่าก็ต้องช่วยกันล่ะค่ะเขาใช้ไฟส่องใช้สเปรย์ฉีด
ปรากฏว่าเจองูจริงแล้วก็เป็นงูเห่าด้วยนะคะ
ก็เลยต้องยิ่งเพิ่มความระมัดระวังในการจับ
เขาก็ต้องถอดนะถอดชิ้นส่วนรถออกมา

ใช้อุปกรณ์ของเขาเนี่ยคล้องตัวงูออกมา

กว่าจะจับงูออกมาได้งูยาวสักเมตรหนึ่งค่ะ
ก็ต้องนำงูตัวนี้เนี่ยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าของรถเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถไปทำธุระในตัวเมืองกาลสิน

ก็เลยเปิดฝากระโปรงรถดูเพื่อดูหม้อน้ำ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงขู่เสียงเหมือนงูอะค่ะ

ปรากฏว่าเจองูจริงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยจับนะคะ
อากาศเย็นคุณผู้ชมสัตว์เลื้อยคลานเขาก็ไปหาที่อุ่นอยู่
ห้องเครื่องรถยนต์เครื่องยนต์เนี่ยบ่อยนะ

แล้วเครื่องยนต์มันก็อุ่นนะคะ
งูน่ะอุ่นแต่เราเนี่ยหนาวนะคะเปิดมาเจอแบบนี้
เขาก็เลยเตือนที่ไหนที่อากาศเย็นๆเนี่ยนะแล้วก็มีสิงสาราสัตว์ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะ
ก่อนจะขับรถเปิดดูเช็คก่อนหน่อยดีไหม
ว่ามีอะไรอยู่ในเครื่องยนต์หรือเปล่านะคะ

นี่ดีนะที่เปิดไปแล้วเขาแบบว่าไม่ได้ตั้งท่ารอ
ใช่ยังดีที่ได้ยินเสียงเจ้าของรถสังเกต

เพราะบางทีเกิดเรากำลังขยับเช็คนู่นเติมนั่นมา
ฉกขึ้นมานี่อันตราย โอ้ยขนลุก